คุณผู้ชมคะมาดูเหตุสลดกันหน่อยค่ะ

รถกระบะไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ออกมาจากซอย
ซึ่งที่มอเตอร์ไซค์มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับน้องสาว
คือภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับน้องสาว
ขี่มาซ้อนมาท้ายที่สุดทั้งสองคนเสียชีวิต
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไปเจอศพของภรรยาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือร้องห่มร้องไห้
ออนวังคีรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนแสงแก้ว
ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
คือร้องไห้ใจจะขาดอยู่ข้างศพภรรยา
คือนางสุกีวังคีรีอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เพราะว่าภรรยาถูกรถกระบะพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์
จนทำให้ภรรยาเสียชีวิตพร้อมกับน้องสาว
คือนางรัฐนนทโคตรอายุห้าสิบปี
ทั้งสองคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันออกจากซอย
จุดที่เกิดเหตุคือถนนสายภูเรือด่านซ้าย
หลักกิโลเมตรที่ สิบห้า ที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ
แล้วรถกระบะคู่กรณีสภาพรถฝั่งซ้ายเนี่ยพังยับเลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
ทีนี้จากการสอบสวนนายวิชัยผิมาลา
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมขับรถมาจากอำเภอภูเรือ
ผมจะกลับบ้านที่อำเภอด่านซ้าย
มาถึงตรงจุดนี้เห็นมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองออกมาจากซอย

ผมมาทางตรงตอนนั้นผมเบรกไม่อยู่ก็เลยชนเข้าเต็มแรง
จนทำให้ทั้งคนซ้อนคนขี่กระเด็นออกไปประมาณสามสิบเมตร
แล้วก็เสียชีวิตนะคะ กำลังมาจากภูเรือครับ จะไปไหน กำลังไปบ้านครับไป ด่านซ้ายครับ แล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเป็นยังไง เขาออกมา
จากซอยครับออกมาจากซอยนั้นครับ แล้วผมก็ตรงมา ก็ ชน ชนประสานงา ไม่ครับชนข้างๆ เขาเขาเขามาอย่างนี้นะเขาเขาขี่รถมาอย่างนี้จะชน ชายคนขับกระบะก็บอกว่า

ทีนี้หลังจากนี้จะต้องรอการตรวจสอบพยานหลักฐานแวดล้อม
แล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ